นักข่าวปัจจุบันนี้เราต้องเกี่ยวข้องกัน
เพราะจะมีสื่อต่างประจำสายงานต่าง

แล้วหลังดูเหมือนว่าไม่ค่อยลงรอยกับนายกเท่าไหร่นะครับ

แน่นอนว่านายกรัฐมนตรีก็ต้องมีเสียงที่ฝากมาถึงนักข่าวทุกคนนะคะ
โดยนายกรัฐมนตรีฝากถึงสื่อมวลชนว่าควรจะเลือกข้างประเทศค่ะ

เพราะว่าสื่อมวลชนนั้นถือว่ามีบทบาทสำคัญนะคะ

ว่าสื่อที่ดีต้องดูที่ผลงาน
ไม่ใช่เรื่องของความเด่นดังเท่านั้นค่ะ
พลตรีสันเสริญแก้วกำเนิดโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
กล่าวว่าพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
ฝากถึงสื่อมวลชนเนื่องในวันสื่อสารมวลชนแห่งชาติ

อยากเห็นสื่อมวลชนเลือกข้างประเทศไทย

เพื่อช่วยส่งเสริมการพัฒนาประเทศ
กระตุ้นความพร้อมยกระดับคุณภาพพลเมือง
และให้สื่อสารภาพลักษณ์ที่ดีของชาติ
ปรากฏต่อสายตาชาวโลก
ซึ่งนายกรัฐมนตรีเชื่อว่าสถาบันสื่อมวลชน
เป็นสถาบันที่มีความสำคัญต่อการพัฒนาประเทศ
เพราะเป็นสถาบันที่เข้าถึงประชาชนได้อย่างรวดเร็วครอบคลุม
เป็นสถาบันที่เข้าถึงข้อมูลข่าวสาร
อย่างที่ไม่มีสถาบันใดทำได้
อยากให้สื่อตระหนักในความสำคัญของตัวเอง
ร่วมรับผิดชอบต่อสังคมให้มากยิ่งขึ้น
พร้อมกันนี้นายกรัฐมนตรีก็ยังขอบคุณนะคะ
ที่สถาบันสื่อมีการตรวจสอบควบคุมกันเองอย่างเข้มข้นมากขึ้น
เพื่อจะสร้างบรรทัศน์ที่ดีให้แก่สังคมต่อไปค่ะ